คุณผู้ชมคะในอดีตเรือหลวงแม่กลองเป็นเรือรบที่ทันสมัยมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
และเคยเป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ได้ประทับเมื่อ เจ็ดสิบเก้า ปีก่อนค่ะ
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์

เรือหลวงแม่กลองเป็นเรือรบที่มีอาวุธดีที่สุดลำหนึ่งในประเทศไทย
เป็นธงลำแรกของกองทัพเรือ ซึ่งมีความพร้อมในทุกด้าน
จึงเป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่เก้าหลายโอกาส
ทั้งสอง
พระองค์เนี่ยประทับอยู่ที่ที่สวิตเซอร์แลนด์
แล้วก็อัญเชิญกลับมาขึ้นครองราชสมบัติ
เมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ

มาถึงประเทศไทยทั้งสองพระองค์พร้อมกัน
นะครับขณะเดียวกันในช่วงเวลานั้นค่อนข้างจะจำกัดมาก
ก็ท่านเสด็จกลับมามาเมื่อประมาณตอนเดือนพฤศจิกา
แล้วก็กลับไปเมื่อตอนเดือนมกรา
หลังจากเสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
เพียงไม่นานทั้งสี่พระองค์

เสด็จพระราชดำเนินไปยังเกาะศรีชัง
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
ปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับสี่สิบห้า ที่อยู่บนเรือนี้สี่กระบอกด้วยกัน
พระองค์ท่านนะครับได้เคยเสด็จ
ไปทรงสัมผัสแล้วก็ทรงทอดพระเนตร
ปืนต่างๆนี้ก็จะมีภาพเช่นเดียวกัน
แล้วก็สะพานเดินเรือนั่นเองนะครับ
ที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปทอดพระเนตร
เพราะว่าชั้นสะพานเดินเรือเนี่ยเมื่อขึ้นไปแล้ว
ก็จะมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์นะครับ
อย่างกว้างขวางถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย
เรือหลวงแม่กลองได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญ
เจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่
ตลอดจนในรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า

พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
และในโอกาสทรงตรวจพลสวนสนามทางเรือ
และการยกพลขึ้นบกณหาดบางแสนจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
นอกจากนี้ยังถือเป็นเรือครูหรือเรือฝึกนายทหารเรือไทย
สำหรับผมเนี่ยฮะเรือหลวงแม่กลองเปรียบเสมือนเป็นเรือครู
ผมเองเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเรือเนี่ยฝึกภาคทะเลเนี่ยสิบอย่างน้อย
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าเนี่ยฝึกสิบครั้ง
ครั้งเนี่ยผมอยู่เรือแม่กลองถึงสามครั้ง

เรือหลวงแม่กลองเนี่ยเป็นเรืออเนกประสงค์
มีทั้งอาวุธปราบเรือดำน้ำมีอาวุธต่อสู้อากาศยาน
มีเครื่องบินทะเลมีทุกอย่างมีปืนใหญ่เรือ
ในยุคนั้นถือว่าเป็นเรือทันสมัยเรียกว่าเรือสลุบ
ปัจจุบันเรือหลวงแม่กลองได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ประชาชนได้เข้าชม
ย้อนภาพเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย
สวัสดีครับ